คุณผู้ชมฮะท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็มีสายพันธุ์โอมิครอนด้วยนะครับ
ดังนั้นทุกคนต้องระวังตัวแต่ว่าเขาบอกว่าโอ้โหบางคนก็กาดตก
หรือว่าผู้ประกอบการบางร้านเนี่ยก็กาดตกเหมือนกันนะครับนี่อย่างที่เป็นพาดหัว
ลีน่าจังออกมาแฉจวกยับเลยร้านอาหารจัดปาร์ตี้หาคู่
ทั้งที่ตอนนี้มันไม่ควรจะหากันแล้วมันต้องระวังตัวกันนะฮะ
เรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาติดตามกันแต่ว่าอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นดราม่าเหมือนกัน
เขาบอกว่าดราม่าหลังจากที่เพจหลงรักดาวร้านได้นำภาพจากห้องแชทหนึ่งมาโพสต์ไว้
แต่เงื่อนไขในแชทในข้อความระบุว่าขอเด็กที่ติดโควิดเท่านั้น
ลูกค้าอยากได้เชื้อโควิดเฮ้ยเอาไปทำไม เอาเชื้อโควิดไปทำไม
ยังไงจะไปเคลมประกันอย่างนี้เหรอคะ เอออยากได้ทำไมฮะ
งานสี่ทุ่มราคา สามพัน ห้าพัน บาทหักหกร้อยได้เลย
ลูกค้าอยากได้เชื้อโควิดอ้าวงงกันสิครับ
เสียเงินค่าเด็กเอ็น สามพันถึงห้าพัน บาท
พอติดเชื้อนี่แหละครับอย่างที่คุณรสลินบอกเลย
ก็จะนำไปเคลมประกันได้อีกเป็นเดือนได้เงินกี่บาทล่ะ

กี่เท่าของการจ้างเด็กเอ็นล่ะ

อ้าวฉันไปเอาประกันกี่หมื่นกี่แสน
ถ้าลักษณะเจอจ่ายจบเนี่ยสมมุติได้เงินก้อนห้าหมื่นอย่างนี้พี่บุ๊คหักไป

แต่ถามว่าคุ้มกับชีวิตและสุขภาพของคุณ

ใช่ฮะนี่ฮะอย่างไรก็ตาม
ก่อนหน้านี้บริษัทประกันได้เคยแจ้งเตือนไว้แล้วว่า
จงใจทำให้ติดโควิดหวังเงินประกันเข้าข่ายผิดกฎหมายจริง
ติดแล้วอาจไม่ได้เงินหรือได้เงินแล้วถูกเรียกคืนได้
มีโทษทั้งจำทั้งปรับหรือท่านได้เชื้อไปแล้ว

ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนสุวรรณสอนสามสิบ
ที่ตำบลอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศนะครับ

มีการแอบลักลอบขายสุราให้กับผู้เข้ามาใช้บริการ
แล้วก็มีสาวนั่งบริการภายในร้านด้วย

พบนักท่องเที่ยวชายหญิงชาวไทย
กำลังนั่งฟังเพลงดนตรีสด
โดยกำลังดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลกันอย่างสนุกสนานนะครับ
ซึ่งเครื่องดื่มเหล่านั้นอำพรางคุณ
ด้วยการใส่นะครับพวกขวดใส่แก้วใส่อะไรที่มันทึบแสงไว้

คุณเครื่องดื่มแอลกอฮอลเอาไปใส่ขวดซอสอำพรางสายตาเจ้าหน้าที่

ใช่และเอาซ่อนไว้นะวางไว้ในถังขยะใต้โต๊ะ

เปิดทุกอย่างฮะขวดอะไรที่มันทึบแสงเปิดหมดนะฮะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวพนักงานภายในร้าน
และผู้มาใช้บริการทุกคนในร้าน
เพื่อทำประวัติบันทึกการจับกลุ่มที่สพอรัญญประเทศ

ฐานจัดตั้งสถานบริการโดยไม่รับอนุญาต

ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนมาตราเก้าแห่งพรกฉุกเฉิน

ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพรบโรคติดต่อนะครับ

ข้อหามั่วสุมลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่โรค
และฝ่าฝืนคำสั่งของจังหวัดสะแก้ว
โดนกันเป็นแถวเลยนะจ๊ะ

คุณผู้ชมไปดูแม่ลีน่าจังหน่อยไหมคะ
ลีน่าจังจันจาออกมาฟาดร้านร้านหนึ่งค่ะคุณผู้ชม

ดุดันมากค่ะแล้วคำพูดก็ดุดันพี่บุ๊ค
ทานโทษนะคะแม่ใช้คำว่าทุเรศ
ทุเรศเหรอ แม่มาฟาดเรื่องอะไรคุณ ทุเรศ
แม่บอกว่ามีร้านร้านหนึ่งใจกลางโคราชเลยนะคะ
นครราชศรีมาลักษณะคือ
จัดโปรโมชั่นหาคู่ฟรีให้กับคนมาเที่ยว
มีทั้งนายแบบนางแบบแล้วเนี่ยค่ะ
วับวับแวมแวมวิววิวแบบนี้
แบบก็โชว์กล้ามโชว์ซิกแพคอะไรอย่างนี้
นางแบบก็วับแวมนี่แหละครับ

ผู้หญิงก็จะมีแบบโอ้ยเอวพริ้วแบบนี้

ถ้าผู้หญิงไปผู้ชายก็จะมา entertain

อันนี้อันนี้ให้ตังค์อันนี้ให้ติ๊บ อ๋อให้ติ๊บ
ให้ติ๊บ ใช่ค่ะ ยัดเข้าในกางเกงเนี่ยเหรอฮะ
ผู้หญิงก็จะมาเต้นแบบนี้นะคะนี่นี่นี่ใส่สะโพกกันแบบนี้
สมควรให้แม่ลีน่าจังเขาออกมาฟาด
ใช่ค่ะพี่บุ๊คฟาดแบบจุกเลยนะคะ

ประโยคก็พูดเองไม่ได้ให้แม่พูดดีกว่าค่ะ

ไม่มีมุกจะขายแล้วเหรอ หน้าด้าน จะต้องมาโชว์นม อุ้ยทุเรศ โชว์นมอย่างเดียวไม่พอนางเอาผู้ชายมาขายตัวในร้านนางด้วย โอ้โห สมัยนี้นะคะ คุณผู้ชม คนค้าขายเนี่ย มันหน้าด้าน คิดว่ามีแต่ในโลกออนไลน์ ในโลกแห่งความเป็นจริง มันก็ยังหน้าด้านเนี่ย
ทุเรศ สรุปแล้วจะมาเปิดร้านขายอาหารหรือว่าจะมาขายจีโมะ
หรือจะเอาผู้ชายมาขายตัว ตกลงร้านหล่อนเป็นร้านอะไรกันแน่จ๊ะ
สละโสดเพื่อให้คนไปหาผัวหาเมียกันเหรอทุเร
ศทุเรศทุเรศนมก็ไม่มีด้วยนะ ไม่ใช่ว่านมมีนะ เออ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องถึงขนาดนี้เลยเหรอคุณผู้ชม คือแบบว่า
มึงจะมาขายอาหารหรือจะมาขายจีโมะแต่จะร้านมึงอะหนักกว่าเลยทั้งเต้นยั่วโอ้โหขนาดนั้น
ครอบครัวเขาไม่แตกแยกกันหมดเลยค่ะไปร้านมึงอะ คือหมายความว่าใครมีผัวมีเมียก็สละโสดแล้วไปร้านมึงไปแดกแล้วก็ไปมีเซ็กกันตกลงไปซ่อง
เยอะเลยนะ
เยอะเลยคุณเมื่อกี้ผมเห็นหน้าคุณโรสลินนะคุณโรสลินโอ้โหนั่งทำหน้าแบบว่า
โอ้โหกลัวแม่แล้วก็ขำแม่เหมือนกัน
กลัวแล้วทั้งขำถ้าปุ้ยเป็นเจ้าของร้านนี้นะปุ้ยปิดเลย
ปิดเลยพี่บุ๊คไม่กล้าเลยอะค่ะ
แม่บอกว่าทานโทษนะคะหน้าด้านทุเรศนี่ร้านอาหารหรือซ่อง

คุณลิน่าจังก็พูดตรงว่าให้คนมาร้านอาหารแล้วมาหาคู่เหรอ
แล้วยุคนี้มันยุคที่น่ากลัวใครก็ไม่อยากจะใกล้ชิดกัน
แต่คุณทำโปรโมชั่นแบบนี้คุณหวังอะไร

คุณถึงต้องจัดโปรโมชั่นเซ็กซี่สยิวอะไรแบบนี้ให้คนมาใกล้ชิดกันอีกนะครับ โอ้โห ค่ะ
พอแม่ฟาดแล้วทางร้านเขาทำยังไงต่อคุณ

ชี้แจงฟังขึ้นไหมต้องให้คุณผู้ชมตัดสินใจเอาเอง
ใช่เลยพี่บุ๊คลองมาดูเหตุผลหน่อยนะคะ

มันไปตอบคำถามที่แม่ฟาดมาหรือเปล่านะคะ
ท่านนี้ค่ะคุณบุญมาอิ่มวิเศษนะคะ
ออกมาชี้แจงก็เป็นเจ้าของร้านนะคะ
บอกว่าอืม ฟังแล้วก็อืม ครับ
เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ทำให้ประชาชนเกิดความเครียดมาก
ร้านจึงมีไอเดียจัดโปรโมชั่นหาคู่ฟรี
หมายถึงถ้าใครเป็นโสดมาเที่ยวที่ร้าน

หรือถ้ามาคนเดียวก็จะมีโปรโมชั่นแถมเครื่องดื่มให้กับทุกคน
การหาคู่ในที่นี้ไม่ใช่หาคู่รักอย่างเดียว
แต่หมายถึงหาคู่นั่งดื่มนั่งรับประทานอาหาร
นั่งพูดคุยหรือร้องเพลงกันอย่างสนุกสนานเท่านั้น

แล้วยังไงฮะตอบคำถามเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันโรคยังไงบ้างหรือเปล่า

เอ้านะฮะแต่ว่าหาคู่ของเขาอาจจะไม่ได้มาหา

เพราะว่ามาคนเดียวได้เครื่องดื่มฟรีไปเป็นคู่ซะ
นะครับแต่ว่าบางคนก็บอกฟังไม่ขึ้นนะนะ